อากาศแปรปรวนในหลายพื้นที่จริงนะคะมีทั้งพายุฤดูร้อน
อากาศก็ยังร้อนจัดในหลายพื้นที่แต่คนก็สงสัยว่า
เอ๊ะ กรุงเทพฝนจะตกหรือยัง เพราะว่าเห็นเมฆ ค่อนข้างเยอะ นั่นน่ะสิ

กรุงเทพฝนมาแน่นอนแต่ว่ายังไม่ใช่วันนี้
ดังนั้นช่วงนี้สัปดาห์นี้ใครที่ยังไม่ได้ซักผ้าปูที่นอน
ซักผ้าห่ม ต้องรีบซักแล้วใช่ไหม
หลังกลางเดือนนี้ฝนจะเริ่มตกแล้วก็ที่สำคัญ
สัปดาห์สุดท้ายของเดือนนี้ฝนน่าจะเทลงมาในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง

ปัจจัยหลักก็เนื่องมาจากการก่อตัวของไซโครน

ซึ่งคาดว่าไซโครนลูกนี้จะสามารถช่วยมาเติมเต็มน้ำ

นี่คือสิ่งที่ทางกรมบุตุนิยมวิทยากำลังจับตามองอยู่
ว่าจะสามารถที่จะพัฒนากลายเป็นไซโคนได้หรือเปล่า
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังคงต้องระวังอย่างต่อเนื่อง

วันนี้ยังคงมีหลายพื้นที่เดี๋ยวเราไปตรวจสอบกัน
คุณผู้ชมครับปัจจัยที่ยังคงต้องเฝ้าระวังในระยะนี้

กระแสลมตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลง
เพราะว่าเรากำลังจะเข้าสู่ฤดูฝน

ปัจจัยสำคัญที่เป็นดัชนีชีวัตร
เรื่องของฤดูฝนในเมืองไทย

มีการเคลื่อนที่พาดผ่านเมืองไทยของเรา
แล้วก็กำลังมีกำลังแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ถ้าหากมีกำลังแรงอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีกำลังแรงพอ
ก็สามารถให้จะประกาศเป็นฤดูฝนในเมืองไทยของเรา

ในการเตรียมรับมือเรื่องของพายุ

ส่วนใหญ่นั้นจะยังคงเป็นจุดเดิมนะครับ
ในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนภาคอีสาน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
ประกอบไปด้วยวันนี้ดังนี้นะครับ
จังหวัดน่านอุตรดิษฐ์พิสุนุโลกเพชรบูรณ์

ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคอีสานจังหวัดเลย
หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร
นครพนมมุกดาหารนครราชศรีมาชัยภูมิ
พื้นที่เหล่านี้เองเป็นพื้นที่เสี่ยงในวันนี้
ที่ต้องเตรียมรับมือพายุฤดูร้อนที่ยังคงมีโอกาส

ปัจจัยสำคัญก็เนื่องมาจากการพัดของกระแสลม

ไม่ว่าจะเป็นกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้
หอบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้

เข้ามาปกกลุ่มบริเวณตอนกลางของประเทศไทยนะครับ
ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง

เป็นกระแสลมที่พัดมาจากบริเวณทางใต้

พัดเข้ามาบริเวณตอนกลางของประเทศ

ก็สามารถให้จะเหนียวนำทำให้เกิดการยกตัวของกระแสอากาศนะครับก่อตัว
อาจจะทำให้เกิดอันตรายเกิดขึ้นได้นี่คือสิ่งที่ยังคงต้องย้ำเตือน
หลายจุดหลายพื้นที่ยังคงมีอุณหภูมิที่ค่อนข้างร้อนละอุเลยทีเดียวนะครับ
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมที่แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกกลุ่มอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเราณขณะนี้

กลุ่มก้อนเมฆส่วนใหญ่นั้นจะปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกของประเทศไทย
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางเมฆค่อนข้างบางตานะครับ
ถ้าหากดูภาพนี้จะเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้น
เมฆที่บางตาแบบนี้จึงทำให้อากาศนั้นค่อนข้างที่จะร้อนละอุในช่วงกลางวัน
พื้นที่สีเขียวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้คือพื้นที่ที่
ระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีมีการคาดการณ์ว่ามีปัจจัยเอื้อต่อการเกิดฝนแล้วก็ลมกระโชกแรงนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นในช่วงเช้าช่วงสายจะเน้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะครับ
ส่วนช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำจะไปเน้นในบริเวณพื้นที่ทางตอนบน
แต่อย่างที่บอกแล้วครับว่าภาพรวมทั่วไทยตอนนี้หนึ่งปัจจัยสำคัญที่ยังคงทำให้อากาศยังคงร้อนและอุอยู่
ยังคงเป็นปัจจัยตัวเดิมนะครับก็คือบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องมาจากความร้อน
หย่อมความร้อนยังคงปกคลุมบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางอย่างต่อเนื่อง
จึงทำให้สภาพอากาศบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางนั้นมีสภาพอากาศร้อนโดยทั่วไปนะครับ
รวมไปถึงร้อนจัดก็คือมีอุณหภูมิตั้งแต่ สี่สิบ องศาเซลเซียตเป็นต้นไป
พื้นที่ที่อากาศร้อนละอุหน่อยในวันนี้มี สอง จุดนะครับ
นั่นก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือจากการตรวจสอบวันนี้อุณหภูมิในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสี่ องศาเซลเซียส
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคกลางครับคาดการณ์ว่าอุณหภูมินั้นจะไต่ระดับไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า จนถึง สี่สิบสาม องศาเซลเซียส
ดังนั้นการทำกิจกรรมกลางแจ้งในระยะนี้คงต้องเพิ่มความระมัดระวัง
หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งเป็นระยะเวลานาน
เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายต่างสำหรับเกษตรกรควรที่จะแต่งกายให้เหมาะสมขณะอยู่กลางแจ้ง
ถ้าหากมีอาการต่างที่จะทำให้รู้สึกร่างกายอ่อนเพลียคงที่จะต้องหาที่ร่มหลบพัก
เพราะไม่ฉะนั้นอาจจะเป็นโรคลมแดดได้
ส่วนนี้เป็นการคาดการณ์ในช่วงสุดสัปดาห์นี้เรื่องของความแปรปวนลักษณะอากาศที่จะเข้ามาเยือนเมืองไทยของเราอีกครั้ง
คาดการณ์ว่าจะค่อนข้างรุนแรงพอสมควรนะครับ
เพราะว่าจะเป็นการแผลลงมาของบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีน
ถ้าหากเราดูสีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นี่คือบริเวณอากาศเย็น
วันนี้ยังคงอยู่บริเวณประเทศจีนอยู่นะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปจะมีการแผลลงมาอย่างต่อเนื่อง
โดยจะมีการแผ่มาในบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้
รวมไปถึงในบริเวณทางตอนบนของประเทศสปลาว

แล้วก็จะมาแตะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยในพื้นที่ฝั่งตะวันออก
นั่นก็หมายความว่าในช่วงสุดสัปดาห์นี้
พื้นที่ภาคอีสานรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบน
จะต้องเจอกับความแปรปวนลักษณะอากาศเกิดขึ้นนะครับ

อาจจะมีลูกเห็บตกได้ในหลายพื้นที่
นี่คือสิ่งที่ต้องจับตาต่อไป
ส่วนเรื่องของพายุไซโครนที่ตอนนี้หลายฝ่ายกำลังจับตาอยู่
ที่จะมีโอกาสก่อตัวขึ้นในบริเวณอ่าวเบงกอมหาสมุทรอินเดีย
ซึ่งนี่ถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญที่จะเหนียวนำ
ให้เกิดฝนตกในเมืองไทยของเราในช่วงหลังกลางเดือนพฤษภาคมนี้

เดี๋ยวคืนนี้เราจะมาจับตากันในจับตาเตือนภัยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในวันนี้
คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมต่อจากนี้ได้นะครับ
ผ่านทางแอปพลิเคชันใหม่ไทยรัฐ
ตอนนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สิทธิ์มหาลสวัสดีครับ